คุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นแฟนคลับเสียงอีสานเนี่ย

มีปัญหาอะไรในคณะอะไรกันอีกหรือเปล่านะคะ
นกน้อยอุไรพรค่ะโพสต์ข้อความเชิงตัดเพาะ
ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่เลยนะ
มีชื่อว่าแม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานค่ะ

เพราะว่าแม่นกน้อยนี่นะโพสต์เอาไว้บอกว่า
สิ่งที่ผิดพลาดไม่อาจกลับไปแก้ไขได้
แม่ขอโทษจากใจในสิ่งที่ทำก้าวล้ำเกินขอบเขต

แต่นี้ต่อไปจะถอยออกมาและลดบทบาทตัวเอง
แฮชแท็กอยู่ห่างอย่างห่วงนะทุกคน
แม่รักหนูนะอะยังไงกันล่ะ
จากแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วง

อย่างนักร้องหนุ่มเต๋าภูสินเข้ามาบอกว่ารักแม่นะครับ
คุณไหมพรมอุดมพรบอกว่ารักและห่วงนะคะแม่
หลายคนก็อยากรู้เหมือนกับเราเนี่ยคุณผู้ชม

และไอ้ที่ว่าถอยแล้วก็ลดบทบาทตัวเองหมายถึงอะไร
จะวางมือการแสดงหมอลำแล้วหรือยังไงนะฮะ

ถามเอาคำตอบจากปากแม่นกน้อยมาเรียบร้อยเลย

เกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันกับทีมผู้บริหารรุ่นใหม่ที่เข้ามาดูแลเนี่ย
แม่ก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้
ขอโทษเขาแล้วก็อธิบายกับแฟนคลับด้วยนะคะ
บอกว่าบางงานเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไม่เห็นคุณแม่ร่วมแสดงเนี่ย
เพราะว่าอะไรบางงานรับแล้วมันชนกัน
อาจจะเป็นงานที่แม่ไม่เคยรับไว้ก่อน

พอเพิ่งได้วันแสดงมันชนกับงานใหม่ที่ทีมเขาเพิ่งรับกันมาไง

แล้วก็ยืนยันด้วยว่ายังไงก็ไม่ออกจากเสียงอีสานแน่นอนค่ะ
แม่กับคนรุ่นใหม่ซึ่งมาร่วมบริหาร
บางครั้งก็มันเป็นเรื่องราวของแม่ก็อยู่อีกเจนึง
ค่ะคนรุ่นใหม่ก็คิดอีกมุมนึงอย่างนี้
ก็เป็นการสื่อสารไม่เข้าใจกัน
บางครั้งก็สื่อสารกันไม่เข้าใจกับเรื่องออนไลน์
ในส่วนของโลกโซเชียล
เราก็พร้อมที่จะ พบกันครึ่งทาง
เราถอยออกมาเพื่อให้คนรุ่นใหม่เพิ่นได้บริหารแล้วก็

อยากฝากบอกเอฟซีแฟนเพลงด้วยว่า

คำว่าถอยก็คือในส่วนนี้ต้องให้คนรุ่นใหม่เบิ่งแล้วค่ะเพราะว่าเขาบ่เข้าใจ

แม่ก็ยังคงอยู่คู่เสียงอีสานกับลูก
เคลียร์ใจกันไปนะคุณผู้ชมนะ